สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ ช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ ถ้าเกิดมองออกไปด้านนอกเนี่ยจะเห็นเปลวแดด ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเราอยู่ในภัยแล้งช่วงกลางฤดูร้อนนะคะ แต่หลังจากนี้ค่ะ พี่น้องชาวอีสานและ
ภาคตะวันออกอาจจะมีข่าวดีนะคะเพราะว่าจะมีฝนเพียงเล็กน้อยตกลงมาบรรเทาภัยแล้งได้เล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือนะคะจะมีอากาศร้อนนะคะถึงร้อนจัดบางพื้นที่อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคอีสานคล้ายกันนะคะอุณหภูมิสูงถึงสี่สิบเอ็ดองศาค่ะ
ส่วนภาคกลางนะคะ อุณหภูมิอากาศร้อนจัดอุณหภูมิ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะคะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกค่ะมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเช่นเดียวกันกับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะที่มีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเช่นเดียวกัน
มีฝนฟ้าขนองเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นระวังกันด้วยค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะอย่างที่บอกไปค่ะมีฝนตกเล็กน้อยคลื่นสูงหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะอากาศร้อนจัดนะคะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเนเทอร์แลนด์ค่ะ
ที่ตอนนี้เข้าสู่ฤดูของดอกทิวลิปค่ะ
ทำให้สวนพฤกษศาสตร์ในเมืองเฮ็กของเนเทอร์แลนด์
มีทิวลิปบานสะพรั่งแบบนี้เลย
แต่คุณผู้ชมคะหลายคนกักตัวอยู่ในบ้านไม่สามารถออกมาดูได้
โอ้โห เจ้าหน้าที่เขาก็เลยปิ๊งไอเดียค่ะ
ถ่ายทอดสดนะคะผ่านทางออนไลน์ค่ะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ชมดอกทิวลิปที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ